สมุทรปราการคุณผู้ชมมีโชเฟอร์รถกระป๋อ
โดนทำร้ายร่างกายโดนรุมเลยนะเหตุเพราะว่า
เขาเนี่ยเคยเอารถของเขาไปจอดที่วินแห่งนี้หน้าห้างนะ

ระยะหลังเขาไม่ได้จอดครับเลยโดนรุมเอา
ฮะ
เรียกว่าก่อเหตุไม่เกรงใจตำรวจเลยคุณผู้ชม

นั่นกี่คนนั่นน่ะสามสี่คน
ทั้งไม้มี มีดมีดาบมีไปทำร้ายคนขับรถซูบารุ
กลุ่มคนก่อเหตุก็เลยเดินหลบหนีไป
คลิปนี้เนี่ยคนแถวนั้นก็ถ่ายไว้ได้ คนขับรถซูบารุที่โดนทำร้ายชื่อพี่ไพฑูรย์อายุ สี่สิบสาม ปี
เล่าให้ฟังว่าเย็นเมื่อวานเนี่ยนะ พี่เนี่ยขับรถรับผู้โดยสารมาจากตลาดประชาอุทิศหกสิบเอ็ด
มาส่งที่หน้าห้างย่านสุขสวัสดิ์ นี่ฮะรถพี่เขาแล้วก็ตัวเขาก็บาดเจ็บไปด้วย
พอส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วมีกลุ่มวัยรุ่น ห้าหก คนมารุมพี่
โอ้โหซัดแล้วพี่บาดเจ็บเลยเนี่ยมีแผลที่หน้าอกหนึ่งแผล
โหนกแก้มก็โหนกแก้มขวาก็ฟกช้ำปากแตกด้วย
ท้ายทอยก็โดนศีรษะปูดบวมเลยรถพี่ก็เสียหายไปเนี่ย
โอ้โหนี่ยานพานะหากินพี่เลย ค่ะ
พี่เนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่สพพระประแดง

จ่ายค่าวินทุกวันทุกวันวันละสี่สิบบาท

แต่เพราะตามข้อกำหนดถ้าไม่ได้วิ่งก็ไม่ต้องจ่ายไง
แต่มีบางคนเนี่ยไปลงเบอร์ให้แทนเพราะเขาอาจจะเห็นว่า
พี่เนี่ยขับรถผ่านห้างก็เลยคิดว่าอ๋อมาวิ่งละมั้ง
ก็เลยไปลงเบอร์ให้ทีนี้ลงเบอร์นั่นหมายความว่า

ซึ่งพี่ภัยทูลบอกว่าพี่เอารถมาวิ่งจริง
แต่บางครั้งที่มาวิ่งคือไปทำธุระกับครอบครัว

ถ้าเจอผู้โดยสารก็จะบอกให้ผู้โดยสารไปขึ้นที่วินแทน
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากับคนเก็บค่าวินเพราะว่า
พี่เองก็ยอมรับนะเป็นเสียงดังคนเสียงดัง

เมื่อวานผมวิ่งแต่วิ่งอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นบิ๊กซีเลย

ก็รับผู้โดยสารเห็นมีเด็กผมเข้าใจ
ลูกนั้นเลยผมก็จะไปทำอะไรได้ครับ

ถ้าลงมาปุ๊บเจอผู้โดยสารผมก็จะบอกว่า

วันไหนพี่มาวิ่งรถทำธุระเฉยเนี่ย
ก็จะบอกผู้โดยสารไปเข้าไปที่วินแล้วกัน
โอ้โหแล้วดูแผลโดนเข้าไปเยอะเลย
เพื่อนร่วมวินเขาเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมฮะเนี่ย

กฎก็คือถ้าใครขึ้นเอารถมาจอดเนี่ยนะ
ต้องเสียค่าวินทุกวันช่วงเช้า

แต่ถ้าใครขึ้นมาต้องเสียค่าจอดครับ

คนเจ็บพี่ภัยทูลโอ้ยพี่ภัยทูลเขาอารมณ์ร้อน

เร่งตรวจสอบวงจรปิดในที่เกิดเหตุครับ
ตอนนี้ไอ้กลุ่มที่เข้าไปรุมพี่ภัยทูล
ตำรวจเขารู้ตัวคนก่อเหตุละหนึ่งคน
เป็นคนเก็บค่าวินหน้าห้างนี่แหละ
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
เพราะว่าตอนก่อเหตุตอนเย็น

มายืนรอขึ้นรถโดยสารกันเยอะเลย
ทำแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยครับ